เพราะว่าเป็นรถใหญ่สองคันชนกัน
คือรถใหญ่คันหนึ่งจอดอยู่ริมทาง
ตัวคนขับหายไปไหนไม่รู้นะแต่จอดรถทิ้งไว้
ส่วนรถใหญ่อีกคันหนึ่งก็เสียหลัก
เพราะว่าหักหลบกระทันหัน

แล้วก็มาเห็นว่าทางข้างหน้าจะขึ้นสะพานกลับรถ
แต่ทีนี้เขาคงตัดสินใจว่าเขาไม่ขึ้นสะพานกลับรถ
เขาก็เลยหักซ้ายพอหักซ้ายเท่านั้นแหละครับ
เสียหลักแล้วก็ไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะครับ
ตำรวจสพบางสาวทงจังหวัดสมุทรประการ
รับแจ้งอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อ
ซึ่งบรรทุกรถแบ็คโฮลมาเนี่ยนะครับ
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ซึ่งบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ข้างทาง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
ซึ่งเป็นผู้ที่ขับรถบรรทุกหกล้อ
แล้วก็ผู้โดยสารรถบรรทุกหกล้อนี่แหละครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐบางนาตราด
ขาเข้ามุ่งหน้าบางนาช่องทางคู่ขนาน

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็รุดเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ก็มีทั้งตำรวจมีทั้งเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู

โรงพยาบาลประมาธิบดีจักรีนรึบดินนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบรถบรรทุกหกล้อ
ซึ่งบรรทุกรถแบ็คโฮลมานะครับก็พลิกตะแคง
ในสภาพด้านหน้ารถบรรทุกพังเสียหายนะครับ
ภายในห้องโดยสารพบผู้ได้รับบาดเจ็บ
อาการสาหัสเป็นชายจำนวนสองคน

เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูต้องใช้อุปกรณ์และเครื่องตัดทาง

และอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองคนมีอาการสาหัสติดอยู่ในนั้น
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลา
ในการที่จะนำผู้บาดเจ็บออกมาจากซากรถให้ได้

ก็ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองคนออกมานะครับ

นายธนเดชกิจสกุลอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ

เพราะว่ามีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ที่หน้าอกข้างซ้าย
มองทะลุเห็นเข้าไปอวัยวะด้านในเลยนะครับ
อกจากนั้นยังมีบาดแผลชะกันตามตัวและแขนขาอีกหลายแห่ง
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งต่อ

นำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสุวรรณภูมินะครับ
แล้วก็กู้ชีพโรงพยาบาลประมาธิบดีจักรีนรึบดิน

ก็คือนายเกียรติศักดิ์บัวแก้วอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เอาไปส่งโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์นะครับ
ทีนี้ทางตำรวจก็ต้องสอบปากคำ
สำหรับทั้งคนขับรถบรรทุกที่เอารถมาจอดทิ้งไว้

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนายศักเดชบุญจันทร์นะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่ารถบรรทุกหกล้อ
ที่บรรทุกรถแบ็คโฮลมาที่พลิกตะแคงแบบนี้
และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคน
คือเขาขับมาช่องทางขวา
โดยข้างหน้ามันจะเป็นสะพานกลับรถแล้ว
และอยู่ดีรถบรรทุกหกล้อคันนี้ก็เปลี่ยนเลนกระทันหัน

พอเห็นข้างหน้าเป็นสะพานกลับรถ
เขาตัดสินใจว่าเขาไม่ขึ้นสะพาน

มีรถบรรทุกคันใหญ่นั้นจอดอยู่

ทีนี้รถบรรทุกหกล้อก็หลบไปไหนไม่ได้
ก็เลยชนท้ายเข้าไปอย่างจัง
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับ
ขณะที่คนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

คือมีสภาพคล้ายคนเมาสุรานะครับ
แล้วก็พูดจาวกไปวนมาอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้กลิ่นสุราคละคลุ้งเลยนะครับ
คนคนนี้ก็คือนายสันติกุลอินนะครับ
ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อ

ก็เลยรีบมาที่เกิดเหตุนี้นะครับ
แล้วก็ทีนี้เขายังให้การวกวนไงคุณ

ว่าตกลงจอดรถทิ้งไว้แล้วไปบ้านเพื่อน
หรือว่าไปเมามาแล้วก็ขึ้นมานอนหลับบนรถ

ก็ต้องนำตัวไปโรงพักก่อนนะครับ
เรื่องต้นก็อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
ผู้ชายที่ขับรถบรรทุกสิบแปดล้อเนี่ย
คงมาจอดทิ้งไว้แล้วก็อาจจะไปกินเหล้ากับเพื่อน

กลับมาก็เห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ล่าสุดคุณเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ซึ่งบาดเจ็บสาหัสนะเสียชีวิตแล้วนะครับ

นำศพทั้งสองไปไว้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรึบดินจังหวัดสมุทรปราการ

ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ

ก็เตรียมพิจารณาตั้งข้อหา
สำหรับคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะครับ

จอดรถในที่ห้ามจอดโดยไม่มีเหตุอันควร

รวมถึงเรื่องของการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ

ว่าคุณทิ้งรถไว้คุณไปเมาที่ไหนมานะครับ